จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเมืองปากน้ำโพแห่งนี้
ให้ดียิ่งขึ้นให้ดีกว่าที่คุณนั้นรู้จัก
เพราะว่าทีมข่าวของเราจะพาคุณผู้ชมไปชมเมืองกันนะครับ
ติดตามได้จากคุณยุธยาตุ้มมีนะครับ

รายงานสดมาจากนครสวรรค์นั่นเองนะครับ

ก็จะต้องนึกถึงเมืองปากน้ำโพควบคู่กันไปด้วยครับ

ก็คือปากน้ำโพซึ่งเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่ง
จะไหลเริ่มต้นจากจังหวัดนครสวรรค์จุดนี้นะครับ
จนถึงผ่านกรุงเทพมหานครแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทยครับ

ถือได้ว่าเป็นเศรษฐกิจที่สำคัญตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันครับ
ก็เป็นแม่น้ำทั้งสี่สายที่ไหลมารวมกันนั่นเองนะครับ
โดยด้านนี้นะครับที่ผมยืนอยู่จะเป็นแม่น้ำปิงนะครับ
ก็คือจะมีแม่น้ำวังไหลมารวมก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ส่วนด้านนู้นนะครับจะเป็นแม่น้ำน่านซึ่งมีแม่น้ำยมไหลมารวมกันนะครับ
มาอยู่ตรงจุดนี้ก็เรียกว่าปากน้ำโพ
แต่ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นย่านเศรษฐกิจมีการค้าขายในแม่น้ำนะครับ
เมื่อการคมนาคมเปลี่ยนไปนะครับก็จะย้ายตลาดขึ้นมาด้านบนแต่ก็ยังคงคึกคักอยู่ครับ
ตลอดแนวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตรงจุดนี้นะครับ
ถือได้ว่าเป็นย่านตลาดเก่าที่เคยคึกคักในอดีต
ปัจจุบันเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับได้ก่อสร้างอาคารตลาดสดหลังใหม่
มีความทันสมัยแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ก็จะทำให้ง่ายต่อการเลือกซื้อสินค้าชื่อว่าตลาดสดชั่วคราว
มีสินค้าทั้งพืชผักเนื้อสัตว์ต่างมากมายครับ
และมีโซนที่จำหน่ายเฉพาะปลาแล้วก็อาหารทะเลต่างหาก
อยู่บริเวณริมแม่น้ำซึ่งตลาดแห่งนี้จะเปิดขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จึงมีประชาชนทยอยเดินทางมาเลือกซื้อของเรื่อยนะครับ
ในช่วงเช้านี้อาจจะยังไม่คึกคักเท่าไหร่
แต่ว่าถัดไปจากตลาดสดชั่วคราวนะครับเข้าไปด้านในตัวเมืองนิดหนึ่ง
ก็จะเป็นตลาดบ่อนไก่ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ครับ
ซึ่งตลาดแห่งนี้เป็นตลาดเช้าขายตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงประมาณเก้านาฬิกาเลยทีเดียว
จะได้รับความนิยมจากประชาชนมาเลือกซื้อสินค้าทั้งพืชผักเนื้อสัตว์ของสดต่างคึกคักมากกว่านะครับ
จากการสอบถามทั้งสองตลาดนั้นก็พบว่าสินค้าส่วนใหญ่โดยเฉพาะผักสดแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรนะครับ
นำมาจากตลาดค้าส่งที่อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์อย่างเช่นตลาดริมปิงแล้วก็ตลาดศรีนครครับ
บรรยากาศยังคงแสดงให้เห็นถึงความคึกคักของชุมชนทางการค้าที่ปากน้ำโพนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการขนส่งสินค้าทางน้ำ
จากภาคเหนือเข้ากรุงเทพหรือว่าจากกรุงเทพขึ้นสู่ภาคเหนือก็ต้องผ่านจุดนี้ตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันก็ยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่นะครับ
ก็เป็นสาเหตุให้เมืองนครสวรรค์แล้วก็ปากน้ำโพนั้นถือได้ว่าเป็นเมืองที่ ขึ้นชื่อควบคู่กันไป
แต่ว่าที่มาของปากน้ำโพตรงจุดนี้จริงแล้วมีที่มาอย่างไรติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
พื้นดินที่โผล่กลางลำน้ำน่านและลำน้ำปิง จุดบรรจบของสายน้ำต้นน้ำเจ้าพระยา หรือที่เรียกว่าเกาะยม บริเวณตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมืองนครสวรรค์
คือจุดเริ่มต้นของชื่อเมืองปากน้ำโพสมยานามของจังหวัดนครสวรรค์
พินโยนิโรธผู้ทรงคุณวุฒิของจังหวัดบอกว่าชื่อเมืองปากน้ำโพถูกเรียกกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตามประวัติศาสตร์ในคราวที่พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาครั้งสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกองทัพเรือจากกรุงศรีอยุธยาได้ยกทัพไปรับข้าศึกแต่ต้าน
ไม่ไหวจึงล่าถอยกลับไปปากน้ำโพ เมืองปากน้ำโพถูกสันนิษฐานถึงที่มาของชื่อนี้จากสามประเด็น คือมาจากคำว่าปากน้ำโพ เพราะเป็นจุดที่แม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านไหลมาบรรจบกันในลักษณะมาโผล่รวมกัน เกิดเป็นต้นแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ต่อมาก็ได้เพี้ยนจากคำว่าปากน้ำโผล่เป็นปากน้ำโพ
ส่วนการสันนิษฐานอีกข้อหนึ่งคือ มีต้นโพขนาดใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ตรงปากน้ำวัดโพธาราม ซึ่งอยู่ห่างจากแม่น้ำเพียงประมาณหนึ่งร้อยเมตร และมีต้นโพชุกชุม จึงเรียกกันว่าปากน้ำโพ
ข้อสุดท้ายคือที่จังหวัดน่านมีคลองโพซึ่งเป็นลำน้ำสายสำคัญอีกสายหนึ่งในสมัยนั้นและตรงจุดนี้คือจุดที่แม่น้ำน่านมาบรรจบกับแม่น้ำปิงคนที่นี่จึงเรียกว่าปากน้ำโพมาจนถึงปัจจุบัน
เป็นคนปากน้ำโพเนี่ยก็คือแม่น้ำไม่โผล่ก็ต้นโพไม่ก็เป็นปากของคลองโพที่อยู่จังหวัดน่านนะนี่ก็เป็นส่วนที่เราสันนิษฐานกันได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะพูดถึงต้นโพส่วนใหญ่ นะฮะเพราะว่าต้นโพเนี่ย ปัจจุบันเราก็คิดว่าวัดโพธารามเนี่ย ก็เป็นเป็นเป็นที่มีต้นโพอยู่เยอะแยะนะฮะนี่ก็ห่างจากนี่ก็ประมาณ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เทศบาลนครนครสวรรค์ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาเพื่อออกแบบวางผังพัฒนาพื้นที่เฉพาะในเขตเทศบาล และหนึ่งในหลายโครงการได้กำหนดการพัฒนาที่ดิน โดยเฉพาะบริเวณรอบเกาะยมและที่ดินปลายเกาะยม ให้มีภูมิทัศน์และเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น เป็นสัญลักษณ์แห่งใหม่ประจำเมือง

มันจะเป็นสถานที่สำหรับให้เห็นว่าเป็นที่สามารถที่ให้รู้ถึงประวัติของการเป็นต้นแม่น้ำเจ้าพระยาที่มาจากภาคเหนือนะครับ ต้นสายน้ำมาปิงวังมาอย่างไง ยมน่านมาอย่างไงมาถึงนครสวรรค์ยังไง และความเป็นอยู่ของคนในที่นี้เนี่ยนะครับ ซึ่งมี ส่วนใหญ่จะเป็นสัญชาติไทยกับจีนนะฮะ ฉะนั้นในการการใช้วัฒนธรรมเขากับไทยรวมกันเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งคนจีนก็ขยันในสมัยนั้นทำให้เมืองเรา
จากอดีตสู่ปัจจุบันเมืองปากน้ำโพ
ยังคงเป็นเมืองที่มีความสำคัญอีกเมืองหนึ่งของภาคกลาง
ระบบเศรษฐกิจและเป็นศูนย์กลางการคมนาคมของภูมิภาค
จะเห็นได้จากความเจริญรุ่งเรืองของเมือง
ที่ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง

กลายเป็นสวรรค์บนดินของผู้คน
ได้สมชื่ออย่างแท้จริง
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

ครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่นครสวรรค์เป็นเจ้าภาพ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะนำเสนอใน

ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้จักนครสวรรค์มากขึ้น
คู่กับการก่อติดการแข่งขันกีฬาด้วยครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ